พาคุณผู้ชมไปที่หมู่บ้านกกอกที่มุกดาหารกันหน่อยนะคะ
คดีความยังไม่จบแต่ว่าก็มีเรื่องอื่น
เมื่อวานนี้ค่ะที่หมู่บ้านแห่งนี้เขามีการทำบุญเบิกบ้านตามประเพณี
ซึ่งจริงแล้วประเพณีนี้เขาทำมาทุกปี

ครั้งนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนี่ยนะคะ
การทำบุญเบิกบ้านลักษณะคือเหมือนการทำบุญสารหลักบ้าน
ถ้าเกิดว่าเป็นเมืองเนี่ยก็จะเป็นสารหลักเมืองใช่ไหมคะ
แต่นี่เป็นหมู่บ้านก็คือสารหลักบ้าน
เมื่อวานนี้พี่น้องชาวกกอกหลายคนค่ะลงพื้นที่ไปช่วยกันนะคะ
เรื่องของการจัดเตรียมอาหารจัดเตรียมสถานที่
แล้วก็มีการนิมนต์พระอธิการบุญมาศรีละเตโช
เป็นเจ้าอาวาสถ้ำภูผาแอกพร้อมกับลูกวัดมาจากวัดแบบนี้นะคะ
แล้วก็พระจากวัดภูหลวงมาสวดทำพิธีชาวบ้าน
ทำพิธีให้กับชาวบ้านทุกหลังคาเรือนก็เข้าร่วมพิธีกันแบบนี้นะคะ
พอเสร็จสิ้นพิธีปุ๊บชาวบ้านก็ร่วมกันถวายพัฒนาหาร
รับศิลป์รับพรจากพระพิสุสงฆ์
จากนั้นค่ะคุณผู้ชมโฟกัสไปที่ลุงพลก่อนเลย
ลุงพลค่ะพอเสร็จพิธีปุ๊บขอตัวกลับไปบ้านปั๊บ
ลุงพลบอกว่านี่จังหวะที่กลับนะคะ
ตั้งใจจะไปต้อนรับประชาชนที่มาให้กำลังใจที่บ้าน
แล้วก็มีการทำพิธีผูกแขนตามความเชื่อ
อันนี้เป็นจังหวะที่อยู่ที่งานนะคะ
นี่ค่ะทำพิธีผูกแขนตามความเชื่อของคนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านนะคะ

จากนั้นนั่นก็คือยายอุ่นค่ะ
เพื่อเป็นการขอขมาแล้วก็ให้คนเท่าคนแก่เนี่ย
ผูกแขนให้กับลูกหลานในหมู่บ้าน
แล้วคุณสังเกตนะมีข้าวเหนียวหนึ่งคำพร้อมกับไข่ต้มหนึ่งฟองค่ะ
เราก็ถามตาชาญเป็นคุณตาของน้องชมพู่บอกว่า
ไอ้ข้าวเหนียวหนึ่งคำกับไข่ต้มหนึ่งฟองเนี่ย
มันบ่งบอกอะไรเป็นสัญลักษณ์อะไรนะคะ
ตาชาญบอกว่าตามความเชื่อของชาวบ้านโบราณเนี่ย
บอกว่าการผูกแขนแล้วก็การมอบไข่ต้มข้าวเหนียว
เพื่อจะทำให้ผู้ที่ได้รับนั้นไม่อดหยากมีกินมีใช้ไปตลอด
มีข้าวปลาอาหารการกินตลอดทั้งปีค่ะ
โดยพิธีทำบุญเบิกบ้านครั้งนี้นะคะ
คุณผู้ชมมียายตุลชาวบ้านจากอำเภอเต่างอยสกลนครมาร่วมด้วย
ยายตุลเป็นใครมีความสำคัญฉะไหนเล่า
ยายตุลเป็นคนแรกที่ไปพบรองเท้าแตะของน้องชมพู่
บนภูเหล็กไฟแล้วนำไปสู่การพบศพของน้องนะคะ
เดินทางมาที่หมู่บ้านกกอกด้วยเมื่อวานนี้
ทีนี้นี่ค่ะจังหวะนี้ค่ะพ่อแม่ของน้องชมพู่ก็ดีใจนะคะ

มาเจอกับยายตุลครั้งแรกในรอบสามเดือนนะคะจาก
นับจากวันที่พบศพน้องเช่นเดียวกับลุงพล
ลุงพลก็เข้าไปคุยกับยายตุลเช่นเดียวกันนะคะ
ลุงพลเนี่ยก็ยังชวนยายตุลบอกว่าอยากให้ยายตุลกับสามีไปที่บ้าน
เพราะว่าตอนนี้บ้านลุงพลสร้างเสร็จแล้วนะคะ
ยายตุ๋นบอกว่ารู้สึกดีใจมากที่มาร่วมพิธีของชาวบ้านหมู่บ้านกกอก
จากการพูดคุยก็ทำให้เข้าใจหัวอกของพ่อแม่น้องชมพู่

ตอนนั้นใช่ไหมเวลาดูข่าวป้าก็ยังไม่เคยพูดคุยกับแม่ชมพู่นะครับ
ลุงพลใช่ไหม
ต่างฝ่ายคล้ายกับว่าจะสาดน้ำเข้าหากัน

แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เขาก็ดี

เขาบอกว่าถ้าป้าตุ๋นไม่เจอรองเท้าชมพู่
ลูกของเขาน่ะ จะหาไม่เจอ
กระดูกกระเดี้ยวก็ยังไม่เจอถ้าพูดไปแล้วนะ
เขาก็ว่าอย่างนั้นแล้วก็ขอบคุณมาก

แล้วก็วันที่ทำบุญก็อย่าลืมมา
ก็ว่าป้าก็บอกว่าเออถ้าป้าไม่ติดธุระทางนู้น
ก็จะมาถ้าติดธุระก็อย่าว่ากันนะ
ก็แค่นี้แหละเขาก็ขอบคุณมาก
เห็นไหมป้ายบ้านลุงพลป้าแตนบ้านสร้างเสร็จแล้วนะคะ
แล้วก็มองในแง่ดีว่าก็เป็นมิตรภาพนะ

ดูชุดเขาสินะโซฟงโซฟามีแล้ว

ชุดก็ต้องใหม่ด้วย เสื้อเหลืองแล้วก็ผ้าคล้องคอสีแดง ค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำบุญ
เป็นเรื่องของคนที่มาให้กำลังใจลุงพลป้าแตน
นี่นะคะนี่เป็นความคืบหน้าอีกด้านหนึ่งนะ
แต่ความคืบหน้าทางคดีเป็นหนึ่งอย่างเลย

เพื่อที่จะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบ
เพราะว่ามันผ่านไปแล้วคดีนี้มากกว่าเก้าสิบวันแล้วเนี่ยนะคะ
แล้ววันนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมด้วย
เป็นข้อมูลที่ได้จากชาวบ้านในหมู่บ้านกกอก
เกี่ยวกับชายปริศนาสองคนที่เข้ามาในหมู่บ้าน
ช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไปค่ะ
พยานนะคะเป็นคนในหมู่บ้านนั่นแหละ
ให้ข้อมูลกับตำรวจเป็นข้อมูลล่าสุดเลยนะคะ

คือวันที่น้องชมพู่หายตัวไปตอนเจ็ดโมงกว่า
มีชายรูปร่างสันทัศน์ขี่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงินเข้าไปในซอย
ซอยนี้จริงไม่ใช่ซอยเข้าบ้านน้องชมพู่
แต่มันสามารถทะลุไปที่บ้านน้องชมพู่ได้

ช่วงนั้นค่ะคนที่เห็นพยานเนี่ยเขาบอกว่า
นึกว่าคนเข้าไปตัดไผ่ไปขาย
ผ่านไปอีกค่ะจนถึงช่วงเวลาแปดนาฬิกาสิบห้านาที
พยานคนนี้นั่งกินข้าวอยู่ที่หน้าบ้าน

ขี่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงินเนี่ย
กลับมาอีกทางเดิม
แต่คราวนี้มีผู้ชายที่ตัวเล็กกว่า
นั่งซ้อนท้ายมาด้วยแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยซอยหนึ่งไป
ซอยนี้ทะลุบ้านน้องชมพู่ด้วย
เข้าไปประมาณสิบนาทีแล้วก็ออกมาค่ะ
ผ่านไปอีกสักพักค่ะเห็นอีกค่ะ
ขี่ออกมาจากซอยซอยหนึ่งแถวบ้านนั่นแหละ
แต่ทีนี้มีการสลับตำแหน่งกัน
ผู้ชายตัวเล็กที่ตอนแรกเป็นคนซ้อน

แล้วทีนี้ค่ะเขาบอกว่าภาพที่เห็น
คือเห็นเด็กผู้หญิงนั่งอยู่ตรงกลาง
ระหว่างผู้ชายสองคนนี้
แต่เด็กผู้หญิงไม่ได้หันหน้ามาทางพยานนะคะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นน้องชมพู่หรือเป็นเด็กคนไหน
จากนั้นเลี้ยวรถไปทางซ้ายมุ่งหน้าบ้านกกตูม
ส่วนการแต่งกายเขาลงรายละเอียดแบบนี้เลยนะ
เขาบอกชายทั้งสองคนใส่เสื้อแขนยาว
มีลายสีออกมาขาวเขาบอกแบบนี้
กางเกงขายาวเป็นกางเกงยีนสวมหมวกไอ้โม่งด้วยนะคะ
แต่เขาบอกว่าไอ้หมวกไอ้โม่งมันดูใหม่มาก

คนที่ถ้าเขาออกไปหาของป่าหรือทำไร่ทำนาหมวก

ส่วนการแต่งกายของเด็กผู้หญิงที่นั่งตรงกลาง

บอกว่าน้องใส่เสื้อคอกระเช้าสีขาว
กางเกงสีน้ำเงินหรือสีเขียวลายการ์ตูน

แต่เด็กผู้หญิงไม่ได้ร้องไห้

พยานบอกอีกว่าผู้ชายทั้งสองคน
รูปร่างเล็กกว่าลุงพล

และคิดว่าไม่ใช่พ่อของน้องชมพู่แน่นอน
นี่คือข้อมูลที่พยานให้มาล่าสุด
ตอนนั้นนะคะพยานคิดว่า

ขี่รถจักรยานยนต์มารับหลาน

เพราะว่าในซอยนั้นมีเด็กอยู่สองบ้านด้วยกันนะคะ

คิดได้แค่นี้จำได้แค่นี้

ก็คือฉีดยาค่าย่าแล้วก็กลับมาตอนสิบเอ็ดโมง

อ้าว คนในหมู่บ้าน

เขาบอกว่าน้องชมพู่หายตัวไป

ก็เลยนึกถึงเหตุการณ์ที่ตัวเองเห็น
เมื่อช่วงเจ็ดโมงถึงแปดโมงเช้า

ตำรวจอยู่ระหว่างการหาพยาน
หลักฐานอื่นเพิ่มเติม

เราก็หวังนะคะหวังเพราะว่าก่อนหน้านี้

ที่มันเกี่ยวข้องกับน้องชมพู่หรือเปล่า

ขอให้ข้อมูลนี้เกี่ยวข้อง